ลองอีกครั้งหนึ่งเริ่มค่ะ คิดนี่ โอ้น่ารักมากอ่าคิด วิเคราะห์
วิเคราะห์ แยกแยะ

ไม่ใช่ นี่อะไรฮะ ไม่ใช่

ไปแล้ว นี่ จะบอกให้นะช่วงที่เราไม่อยู่สองอาทิตย์นะ ไม่ไม่
ไลน์ก็ดี inbox เฟซบุ๊กก็ดี
ถามกันมาเต็มไปหมดว่าเราเลิกแล้วเหรอ
ไม่เลิกค่ะแต่ว่าเราจะอยู่ทุกวันศุกร์ค่ะ
เวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
ยาวเป็นชั่วโมงไปเลยอยู่กันให้เบื่อกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะมีคนมาอีกนะฮะ เดี๋ยวจะมี
ขออย่างหนึ่งได้ไหมฮะในฐานะเป็นแฟนคลับ

ดูไปดูมาเหมือนก๊อตจักรพันธ์เลย

ใส่ไปได้ไง

ส่งไลน์กันมานะคะ ถ้ารักกันจริงส่งไลน์กันมาคุยกันด้วย

ใช่แล้วต่อไปนี้โป๊แตกจะขอต้อนรับนี่เลย

นี่วันนั้นหนูนั่งดูพี่นะวันที่ตอนที่พี่

พี่ลองยิ้มแบบที่ยิ้มสุดสิ

อันนี้เธอ เราไม่ต้องทำรายการโป๊แตกให้สองคนมันกัด
ไม่ใช่ นี่ดูหน้าคุณนายคุณนายม้า

หน้าโกรธซิ ดูไม่รู้เรื่องเลยโกรธ

Real Natural เอาสคริปต์คืนไปไม่ต้องการบทละ
ให้สองคนมันกัดกันให้หมดชั่วโมงนี้เลย ใน

ก็ไปใช้ยาห้าร้อยบาท

พจน์นี่หมอเดียวกับอ้ำพัชราภา
กับใหม่ ดาวิกานะคะ อุ๊ยตายแล้ว พี่ยังไม่ได้พูดสักคำเลยเธอบอกว่าพี่ดูถูก หมอมิวหมอมิว นี่เธอ
พูดไปอ้ำเขาไม่ได้ทำ ไม่รักษาหน้าได้รักษาหน้าเฉยๆหมอมิ้ว
ดูสิหมอหมออะไรหน้าหน้าไม่ขยับแล้วด้วย หน้าอีเนี่ยหมอฟรี โพสต์โพสไอจีแล้ว
ฉีดให้ฟรีนะไอ้มดดำอะ คุณมดดำ ข้ามใจอีอะ เออคุณสิทุกวัน

นับหนึ่งถึงสิบไม่เลิกกูจะเวียงบท กูจะเวียงบท เราไม่ต้องทำข่าวแล้วใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน รายการ คุณแม่คุณแม่

สองคนในฐานะพวกเราพวกคิดลบ เราไปเส้นกลางปั่น เดี๋ยวก่อนเราจะมีเส้นกลางกั้นอายุ
กั้นอายุ สองคนนั้นเป็นร้อยกว่า โอ้ตาย
ถ้าไม่ลดค่าตัวจะได้ปล่อยมันพูดไป แล้วเอาค่าตัวเหมือนเดิม
สรุปง่ายเราขอแบ่ง พวกคุณสมาคมโลกสวย แบ่งเลยไง
โลกสวย เออของคนสวย เรื่องของคนสวย
สวยเหรอ โอเค สวยสิ โลกกัดกันเอง
เป็นซิสใหญ่ซิสซิสกลางก็จะเป็นสมาคมโลก
คุณจะโลกสวยแค่ไหน เชิญ ฝั่งโน้นเอาเยียงหงกับ ลีหมกท้อฝั่งนี้
เลว อึ้งยงกับเซียวเหล่งเนิ่ง
อันนี้คืออันนี้คือฝั่งนางนาง
ฟ้า อันนั้นน่ะคือฝั่งนางมาร
เพราะฉะนั้นสมาคมคิดลบ

คุณพศปกติเรารายการนี้อาจจะต้องมีการฝืนสักนิดหน่อย
เอ๊ะทำไมมันพูดพูดจาแบบผู้ชายมากเลยอะ

ยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศจะให้เป็นพูดแบบผู้หญิง

เอาอย่างนี้ กลับมากันแล้วกันเดี๋ยวให้
จะเข้าข่าวไหม จะเข้าข่าวไหม เข้าแล้วค่ะ

เราขอเริ่ม จาก ก็ข่าว แรกก็เป็นข่าวของคนที่หายไปวันนี้แหละ

เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องมีพิธีกรมาเพิ่มเติมอีก
แต่ เอาแค่นี้ยังเบียดกันไม่พอเหรอ อีกตัว
อีกตัวมานะยิ่งหนักเลย

จะกัดมดดำยังไงจนกระทั่งคนอื่นพูดไม่ได้ยินนะอย่าบอกให้ตั้งหน้าตั้งตากัดอย่างเดียวเลยแล้วทำไมปกติฉันเห็นพจน์อานนท์เออจัดรายการโป๊ะแตก แล้วฉันเห็นพจน์ บอกอาจารย์อารมณ์เสีย

นั่งจับผมนั่งดูหน้าทำไมวันนี้เอาเล่เอาแรงมาจากไหนมา
ปล่อยให้สองคนเขาพูดไปไง พอเราไปแย่งพูดเดี๋ยวก็ ทำไมอะ
ถามว่าไม่เคารพบอกว่าปล่อยสองคนพูดแล้วเราได้พูดได้ยังเนี่ย เออบอกว่าสองคนพูดแต่เรายังไม่ได้พูดเลยนะ ปล่อยเขาไปเถอะ เอาอย่างนี้ เอาไปเดี๋ยว

ตอนรายการข่าวใส่ไข่เราได้รายงานถึง
คุณเช้าก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเมื่อวานนี้ใช้
เข้าข่าวสักทีกูรอนานมาก โอ้ยตายกู ก็เนี่ยสิบนาทีแล้วเราเพิ่งยังไม่เริ่ม คือเราก็ได้สรุปไปแล้วว่าตำรวจเขาว่ายังไง อะแล้วชาวชาวว่าไงชาวชาวว่าไง
คุณนายม้าก็พูดแล้วว่าวันนี้มีคอมเมนต์ต่างมา

รถใหญ่อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องปิดเสมอไป

เดี๋ยวมาดูซิพวกคุณโลกสวยจะเป็นยังไงกัน

ในช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม

สวดอภิษฐรรมของน้องผู้เสียชีวิต

เราไปดูภาพจากวันนี้ทางไทยรัฐเอง

คุณเช้าก็ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ในคืนนั้น

เป็นพลเมืองดีเข้าไปช่วยไม่ได้ขับชนบ้างล่ะ
จนมีอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊ค

และต่อมาวันที่สองพฤษภาคม
อย่างที่บอกกันว่าน้องก็เสียชีวิต

ก็ไปพบตำรวจบอกว่าช่วยตามหน่อย

ไม่ได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีเลยอาจารย์
จนมีภาพวงจรปิดออกมา

จากผู้ลงไปช่วยกลายเป็นผู้ชน

ผู้ลงไปช่วยกลายเป็นผู้ชน
ภาพหลักฐานออกมาแต่วันนี้

คุณเช้าเนี่ยเป็นฝ่ายผิดหรือเปล่า
หรือสรุปแล้วทางนั้นก็สวนเล่นมา
ใครผิดหรือเปล่าตรงนี้ก็แล้วแต่
นานาจิตตังค์นะฮะแต่ขณะเดียวกัน

คุณเช้าก็ตอบทุกคำถาม

ฟังมาช่วงตอนนี้คือภาพที่
เราเพิ่งตัดมาจาก

แต่วันนี้สิบเอ็ดโมงคุณเช้าได้แถลงข่าว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองไปฟังกันฮะ

มีรถจักรยานยนต์กับ

จับกลุ่มกันอยู่ตรงด้านหน้า

ความเร็วเนี่ยพี่บอกได้เลยว่า

พุ่งพุ่งขวางจากซ้ายมาขวาตัดเข้ามาตัดเข้ามาโดยที่พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คือเราขับของเรามาอยู่ดีอยู่ดีมีรถมอไซค์เนี่ยพุ่งเข้ามาหา
แล้วพี่เนี่ยก็เป็นคนประคองหัวเขาเนี่ยไว้ที่บ่าพี่
บอกน้องน้องอย่าเป็นอะไรนะซึ่งตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว
มีพี่อยู่กับเขาไปเฝ้าเขาตั้งแต่ทำแผลเข้าไปถึงประมาณตีหนึ่ง
ทำแผลเสร็จเรียบร้อยคุณหมอบอกว่าต้องเอ็กซาเรย์สมอง
พี่ก็นั่งเฝ้าเขาจนถึงประมาณตีสี่แต่ก่อนกลับบ้านออกมาจากโรงพยาบาล
พี่ก็ไปที่สอนอสายไหมเพื่อไปลงบันทึกประจำวัน
แต่ตอนนี้เนี่ยในโลกสังคมเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดพี่ว่าพี่เช้าเนี่ย
ทำไมไม่รับผิดชอบเป็นคนไม่ยอมรับแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นพี่อะน้องจะเข้าใจว่า
พี่ขับรถอยู่เฉยแล้วมันมีรถจักรยานยนต์พุ่งเข้ามาหา
แค่นั้นเองมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปชนเขา
แค่นั้นแหละครับคือสิ่งที่พี่อยากจะบอกทุกคนนะ
เอาง่ายถ้าพี่คิดหนีเขามีเป็นสิบ
เขาลุมพี่คนเดียวพี่ก็จบแล้วพี่ไม่เคยบอกว่าพี่เป็นพลเมืองดี
เอาง่ายถ้าพี่อยากจะสร้างภาพพี่เอาพี่เอาโพสต์ที่น้องอพปรโพสต์อะ
พี่คงโพสต์ในไอจีพี่ พี่คงโพสต์ในเฟซบุ๊คพี่
แต่นี่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ไม่ได้เลยให้ผู้จัดการพี่ติดต่อคุณแม่
คือทั้งหมดแล้วก็มีครั้งแรกกระแสมันเกิดขึ้น
เพราะว่ามีคนไปโพสต์ทางเฟซบุ๊คว่าคุณเช้าเนี่ยเป็นพลเมืองดีนะ
ไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็เป็นคนที่เอาไปส่งโรงพยาบาลทุกสิ่งทุกอย่าง

ตอนนั้นสองสามวันนั้นทุกคนชื่นชมคุณเช้าหมดเลยว่าโอ้โหเป็นพลเมืองดี
บอกแล้วฮะกล้องวงจรปิดออกมาปุ๊บพลิก
คุณเช้าเขาก็บอกเลยบอกว่าเขาไม่เคยโพสต์
แต่เขาแค่รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำอยู่
ว่าเขาเอาคนไปส่งที่โรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นปุ๊บก็มีการเรียกร้องค่าเสียหายเกิดขึ้น
คนถามคือตัวเองเนี่ยมีโอกาสทำรายการกับเขาจนถึง
วันที่เกิดเหตุนะฮะ ตัวเองทำรายการกับเขาจนถึงอือฮึ
ประมาณเสร็จสักห้าทุ่มประมาณห้าทุ่มสี่สิบ
เพราะฉะนั้นจากบ้านเขาไปตรงนั้น
ก็ประมาณสักเที่ยงคืนตามจุดเกิดเหตุนั่นแหละนะฮะ
เมื่อไปถึงปุ๊บวันนี้มีการแชร์รูปกันอีก
เป็นรูปคุณเช้าเนี่ยเมื่อกี้นี้รูปที่ขึ้นมา
กำลังประคองหัวผู้ที่รับประสบอุบัติเหตุ

อย่างที่เขาบอกว่าถ้าเขาคิดจะหนี เขาหนีไม่ได้
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ของเขาค่อนข้างจะเป็นสิบสิบคัน
แต่ก็มีคลิปออกอีกว่าเมื่อรถมอเตอร์ไซค์

มอเตอร์ไซค์แตกฮือเลยเด็กอายุสิบแปด
ในเวลาเกือบตีหนึ่งนะฮะก็ว่างั้น
แต่ก็อีกสิ่งหนึ่งก็แปลกอีกตอนนั้นที่ท็อกทะลุดาว
เขาก็บอกว่าหมอลักษณ์
หมอลักษณ์ก็พูดอีกอันนี้อาจารย์จะเชื่อหรือเปล่า

หมอลักษณ์บอกคุณเช้าเช้า

แต่เธอเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่ง

ถ้าสมมุติไม่ชน
คราวนี้จะเป็นอุบัติเหตุใหญ่ของชีวิตเลย

แต่หมอลักษณ์เวลาดูกับหมอลักษณ์อาจจะต้องใช้แบบว่า

อาจารย์ลองวิเคราะห์ซิว่าเป็นยังไง

ภาพอันแรกเนี่ยจะเป็นชาวชาวโพสต์

แต่มันทำให้คนในวงการโซเชียลเนี่ย

แต่พอเอากล้องวงจรปิดออกมาเนี่ย

อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราสองอย่างนี้มาบวกกัน

แต่ไม่ได้หนีหลังจากชน

แต่อาจารย์ต้องดูขอดูกล้องวงจรปิดอีกสักทีหนึ่ง

คือเราขับรถในเลนส์ของเราอยู่

เวลากลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามาเนี่ย
เขาสวนเลนเรามาค่ะ เขาเราเรา อ่าฮะ

รถมอเตอร์ไซค์สวนเลนเราขึ้นมาเห็นไหมคะ
อันนั้นคือรถคุณเช้าอันนั้นคือรถรถเช้า
ในขณะที่มอเตอร์ไซค์สวนเลนขึ้นมาปุ๊บ

แต่เรื่องจะสอบสวนว่าชนแล้วผิดหรือถูกนั้นอีกกรณีหนึ่ง
คือเราต้องยอมรับว่าชาวชาวชน
แต่การที่ว่าชนแล้วผิดหรือถูกนั้นเดี๋ยวต้องวิเคราะห์จากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนแรกภาพคือวงจรเอ่อชาวชาวเป็นพลเมืองดี
แต่พอภาพที่สองคือชนผิดถูกนั้นเป็นเรื่องที่ตำรวจจะต้องสอบสวน
แต่สิ่งที่เราเห็นแน่ก็คือว่าชาวชนแล้วไม่ได้หนี
ชนแล้ว ดูแล แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อมีการไปหาตำรวจแล้วรับผิดชอบ ลงไปช่วย
ตำรวจเนี่ยได้มีข้อกล่าวหาเชาๆถึงสามข้อ นะคะ ค่ะ

สองอย่าง เพราะฉะนั้นเป็นสามคดีที่ชาวชาวจะต้องสู้คดีใน กรณีนี้ นะคะ ฮะ ฮะ
ถ้าเป็นพี่ม้าพี่ม้าดูจากกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นี้แล้ว
ความคิดของพี่ม้า พี่ม้าคิดว่า
เดี๋ยวก่อนมอไซค์มันมาจากยังไง

มอเตอร์ไซค์มันไม่มันไม่ได้ส่วนตรงข้ามเข้ามานะ

ดูอีกทีหนึ่ง ตัดเลนเข้ามา มันตัดเลนเข้ามา ไหนๆขอดูใหม่อีกทีซิเมื่อกี้ทำไม
ฉันไม่เห็นมอเตอร์ไซค์มันโผล่มาจากไหนเลย นี่นี่รถเชาๆใช่ไหม กระพริบกระพริบนั่นน่ะ นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ค่ะนั่นคือกลุ่มมอเตอร์ไซค์ ยังค่ะ ยังไม่มา ในขณะที่เห็นไหมฮะ

นำหน้ามา เขาตัดเขาตัดเขาตัดเขาตัดมา

ยังไงนะไหนลองย้อนหลัง
คือยังไงไม่เข้าใจอะ มอไซค์ปล่อยเป็นคู่ยังไงวะไม่เข้าใจ
เหมือนเอา ประลองเป็นคู่ๆพี่ หมายถึงว่าถนน แล้วประลองความเร็ว

ก็คือเขาแบ่งแข่งกันเป็นคู่ทีละสองทีละสองอยู่
คือมันวิ่งมา มันวิ่งมาไงนี่มัน
ชนหน้าหรือชนหลัง ชน ชนหลังมอเตอร์ไซค์
นั่นแสดงว่าเขาก็วิ่งไม่ได้วิ่งผิดเลนของเขาสิ

เขาวิ่งตัดหน้า เขานั่งตัดหน้า

มันมองดูยากกันแล้วกัน
โอเคนั่นคุณดูจริงเห็นไหมปัง

นี่ไงมอเตอร์ไซค์อยู่ที่ล้มอยู่นี่ไง
เอางี้ละกันพี่ว่าเรื่องนี้

และดูจากที่เชาๆพูดเราก็รู้ว่าเชาๆดูแล
เนี่ยคนทางบ้านบอกชาวเบรกไม่ทัน

เท้าเดียว ไม่มีเงินเหรอ เท่านั้นแหละ ทุกอย่างดีหมด
เขย่าเยอะๆคุณพศนั่นไง โยคะโยคะ โยคะก็ไม่ได้เต้น โยคะก็เนิบเนิบ เนิบเนิบใช่ไหม พี่ม้าพี่ม้าดูอะไรไหม
ใครอะ สิวเต็ม หลังเลยสิวพดเหรอ ตายแล้ว นี่มดดำผิว ผิว หยาบ กร้านผิวหยาบ กร้านมาก ไม่รู้ทุเรศแล้วทุมาถ่ายทำไมเพื่ออะไร ไม่ใช่สิวเลยทุกอย่างเป็นงี้ ไม่แต่ฉันจะฉันเดี๋ยวนะ ไม่ต้องไม่ต้องหันมาไม่ใช่แล้วกางเกงเอวต่ำแล้วเห็น ก้นหมดเลยทุเรศ
จะเล่าไหมจะให้เล่าไหม ฉันเล่าฉันเป็นคนเล่าเอง เรื่อง อะเอาเอามาเล่าข่าว เพราะว่า

ด้วยแค่กระเช้า ผลไม้นะคะซึ่งเธอ
นี่นะคะก็ได้นำมานะคะขอโทษ นะ เอาผล ไม้สวยนี่ไงผลไม้แอปเปิลแอปเปิลนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา ก็โอเค เออ แล้วก็ ผลไม้อุ้ยตอนแรก เด็กไม่มี วินัยสารพัด สารเพ คุณพจน์อานนท์คะกรุณาสนใจในข่าวของตัวเองด้วยนะคะ โทรศัพท์กูเสียเลยเนี่ย อ้าว สวย บีบไปบีบมาดูซิกรุกรุณาสนใจในข่าวตัวเองด้วยเร็วๆเดี๋ยวมันออกใหม่แล้วเดี๋ยว ไปซื้อใหม่ อะ นี่ ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวอ่านอ่าน อามาเราชัดๆเกิดอะไร ขึ้น
มีแซวในไอจีให้ให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะจิก

พจน์ผู้ไม่เคยโกรธใคร นะโอ้จิตใจดีขึ้นมาอีก โถ พจน์อานนท์ไหนพจน์อานนท์แม่พระผู้ไม่เคยตีกับใครอยู่วงการบันเทิงมา สามสิบสี่สิบปี อ่า ฮะ เขินไหมอะ เขินมาด่าเขาไว้จนเกือบไม่
มีที่ยืนพอนัดมาขอ
ขมา ผลขอเน้นด้วยค่ะผลไม้กระเช้าเดียวค่ะ ค่ะขอเน้น นิดนึงโอเค ทำไม ต้องแต่งหน้าทำผมด้วยคะ อ๋อ วัน ยังไม่ต้องยังไม่ต้องตอบค่ะต่อค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ คะ เอ ออยากจะถาม อยากจะ ถามว่า ไม่บอก เออ อยาก จะถามว่าหนังเรื่องต่อไปจะชวนจีอะติ๊กเอาไว้ ติ๊กเอาไว้มันจะ ตอบอะไรอยู่ บ้านไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่ต้องตอบค่ะต่อค่ะ อะ อะอันนี้ ใครด่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสไอ้พวกที่พี่ม้าด่านี่ใครใครด่าโพส ไม่บอกอะต่อค่ะต่อค่ะต่อค่ะ

การสื่อสารการทำงานเนี่ยมันมีปัญหา

ฉันกำลังจะไปงานที่พารากอ
นั่นได้คำตอบแล้วนะ

ทีนี้ไม่เคยโกรธใครตอบสิ

อภัยมาตั้งก่อนสงกรานต์ แล้ว อะไปไป ไปไปไปศาลพระพรหมก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาไป สาบานก่อน เอา ไม่มดดำมึงแล้วแหละมูแต่ลูดีนะ
กับจียอน ขอให้มดดำไปเข้าสิงจียอน เออเออเออ ว้ายอีบ้า มันเกี่ยวอะไรกันล่ะ ต่อตอบคำถาม อีบ้า อะ ก็เธอฉัน สาบานดิ สาบานปรากฏไปเข้าคนอื่นไม่เข้าตัวเอง เดี๋ยวก่อนเคยโกรธใช่ไหม

ให้อภัยเสร็จเพราะคนเราคนเราในเมื่อเขารู้สึกว่าเขาผิด

ว่าเพียงแค่ผลไม้กระเช้าเดียวหายเลยเนี่ย
ผลไม้มันราคาไม่เท่าไหร่หรอกอาจารย์มันอยู่ที่จิตใจคนเราอะ
โอ้ตายแล้ว เลิศประเสริฐ
เดี๋ยวก่อนอยู่ที่จิตใจของเราแต่ไอ้ช่วงนั้นน่ะนะ
ด่าแม่งทั้งวันเลย

มันรายการโป๊แตกหรือรายการลุมประนาม
ฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน สิ นี่ มาถึงห้องแต่งหน้าทำ ผม จะช่วยใคร

คุณพจน์อานนท์เป็นคนดีมากไม่เคยโกรธใครไม่เคยเกลียดใคร

ไป ถ้า จะ สร้างหนังอีก จะเชิญเขาเล่นอีกไหมอ้าว นก สองหัว
เชิญสิไม่เชิญได้ไงเดี๋ยวไม่มีกระแส เออไม่

พี่ว่าเธอมาชิดพี่เนี่ยดีแล้ว มานี่
นี่ถ้าฉันไม่อัดรายการสดนะฉันด่ามันตายไปแล้วนะเนี่ย ไม่เอาละ
อันนี้มันเป็นรายการสดขมิบปากหลายทีนะ
ไม่เป็นไรสี่ทุ่มกว่าแล้วเด็กนอนแล้ว

ถามว่าน้องสนใจไหม
แสดงว่าอภัยจริง ๆ ใช่ไหม

จริง อ๋อเหรอตกลงติดต่อแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังแค้นอยู่

อีมดดำนี่แหละ มันเมา ทำไม

ด่าด่าฉันอย่างเดียว ทำไมอุ้ยผลไม้

ฉันบอกเลย ฉันเกลียดมดดำเก๊กแมนมาก เออไม่ใช่ ฉันหมายถึงว่า
เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ แมน ไอยราหรือเปล่า โอ๊ต แมนบ้าเลย เสียงกรี๊ดขนาดนี้ ฮะ เห็นพูดฮะตลอด ไม่ว่ารายการอะไรหวัดดีฮะ
ทำไมเหรอฮะ ก็จะให้

เมื่อกี้หล่อนก็พูดช้าตอนเช้าๆ

ต้องดูหนังหน้าตัวเองด้วยว่าหนังหน้าตัวเองมันเหมาะหรือเปล่า

ที่เคยพูดเอาไว้ว่าจะไล่เขากลับเกาหลีไปเนี่ย

ทำไมหล่อนเป็นคนแผลบอย่างนี้ จะบอกให้พี่ม้า

นี่คนเราเนี่ยนะบางทีได้ข้อมูลใหม่

ไม่ว่าใครว่าอะไรเขาเราเขา
เขามาขอโทษเราก็ต้องยกโทษให้เขา

แหกปากหนุ่มกัญชัยเลี้ยงลูกไหมอะ

ก็นอนสิกัญชัยกำเนิดพลอย

ขนาดผัวมาดุแล้วมันยังด่าผัว

ชอบจิตใจชอบจิตใจคุณพจน์อานนท์มากๆ

แล้ว เป็นคนน่ารักมากเลย

เป็นคนน่ารักเจ็บปวด
ถอนแล้วแม่แต่มันไม่ยอมขึ้น
นี่เดี๋ยวมีคำถามอีกคำถามหนึ่ง นี่ คำถามอีกคำถามหนึ่ง หัวเข่ามัน ซุด

แต่มันเป็นเรื่องระหว่างจียอนกับผู้จัดการ
แต่ตอนนี้ผู้จียอนเปลี่ยนผู้จัดการไปแล้ว

ไม่ใช่มีเรื่องเฉพาะพี่พกนะคะ

อันนั้นโซเฟีย อันนั้นโซเฟียลาแล้ว ไม่เห็นจะเป็นเกาหลีเลย
แหละเขาก็บอกว่าเขาก็เปลี่ยนผู้จัดการไปแล้วแล้วเขาที่

สรุปแล้วเหรอคะ พี่ว่าพจน์เนี่ยเขาเป็นแม่พระ

เรื่องน้องคนนั้นที่เป็นดาราเด็กอะ

เคยสำนึกบุญคุณบ้างไหมมดดำ

นั่นแหละเป็นตาบาปสีขาวของฉันจนวันตาย
ทำไมต้องสี ขาว ด้วย แล้ว ยอมได้ยังไงอะยอม ได้ไง ฮะนี่ อุตส่าห์
เอาหนุ่มกัญชัยเป็นอุบาทชาติชั่ว

หอแต๋วแตกนี่นะเล่นมันภาคหนึ่งภาคสอง

พอภาคสามอีมดดำมาเล่นเหลือ ยี่สิบ ล้าน

วยใช่ไหม นี่คือตัวสวยใช่ไหม ฉันไม่เอาแล้ว

ฉันถึงไม่กล้าเล่นอะไรอีกแล้วในชีวิตนี้ เห็นแล้ว

จีโจ้ดึงจียอนมาจัดโป๊แตก อ๋อชวนแล้วจียอนเขาไม่มา

ถามแองจี้จะให้มาไหม คุณพจน์อานนท์คุณพจน์อานนท์ต้องถามงี้ โอ้ยพจน์เป็นคนดีสีสังคมเห็นปะ ฉันเป็นคนดีจริง ๆ ฉันไม่ได้สวมหน้ากากแบบอีมดดำ

คุณคะ ว้ายพูดช้าแล้ว

เดี๋ยวก่อน อย่า เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ จริงๆถ้ารู้จักอีกสักนิดนรกมีจริง จริง โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว คุณคะ

นี่แฉเข้ามาตามเธอแล้ว
เขาเปลี่ยนตัวแล้วเขาไล่มันออกมานี่แล้ว

ก็เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าสลับกันไป

ถ้าเบียดกันมากกว่านี้ท้องได้ก็ท้องแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะต้อง ทำ เดี๋ยว สี่ คนก็เบียดกันแล้วถ้ามาห้าคน แล้วเป็นหนุ่มกรรชัยด้วยมึงให้ใครท้องได้ท้อง เลย ไม่ต้อง ถ้าสมมติมันเยอะกว่านี้ก็ใช้โพเดียมข่าวแล้วล่ะค่ะ จริง ๆอะถ้ามันจบ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าข่าวน้องหนิงมา ลืมข่าว พจน์อานนท์ไป เถอะ อืม น้องหนิงไหน น้องหนิง ไหน อะโอเค โอเคเดี๋ยวพี่จะเล่าข่าวน้องหนิงให้ฟัง นะ ฮะ หนิงปณิตา อ่า เขามี คดีอีก แล้ว เขาพาผู้ อืม อะ หนิงปณิตารู้ อะ มันรู้กัน เวน
เขาบอกว่ามีคนที่เป็นเจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งเนี่ยบอกว่าจะพาเข้าวงการบันเทิง
โดยต้องจ่ายเงิน ห้าหมื่น บาทจะได้เล่นละคร
อันนี้ตามข่าวนะตาม ข่าวตามข่าว
แล้วก็เล่าถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์ทั้งหมด
แล้วก็มีทนายก็คืออาจารย์ประมาณด้วยนะ
แล้วบอกว่ามีน้องอีกหลายคนที่อยู่ในสังกัดของค่ายเพลงนี้
แล้วเขาก็บอกชื่อค่ายเพลงด้วยนะคะ
น้องเสือเนี่ยก็เล่าว่าได้รู้จักกับคนที่อ้างว่าเป็นเจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่ง
ชวนเข้าวงการ แล้วก็เอาโปรไฟล์งานต่างๆ มาให้ดูเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ
และบอกว่าจะมีละครของช่องใหญ่
น้องคนนี้ก็อยากหลงเชื่อก็เลยไปเทสเสียงเพื่อจะเข้าค่ายเพลงด้วย

แล้วก็อ้างว่ารู้จักกับนีโน่แล้วก็หนิงปณิตาด้วย
แล้วบอกว่าจะพาไปฝากนะเพราะว่าหนิงกำลังหานักแสดงอยู่พอดี
พร้อมกับเอาสัญญาที่เคยร่วมที่เคยร่วมงานกับหนิงมาให้ดู
แต่เป็นคู่สัญญาของแคทริยามารสีนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาจริงเคยไปร่วมงานจริงนะคะ
แต่บอกว่าถ้าน้องต้องการเนี่ยต้องจ่ายห้าหมื่นเป็นค่าบทละคร
น้องก็หาเงินมาหวังว่าจะได้งาน ก็โอนไปให้และรับปากกับน้องว่าจะได้เล่นละครนะ
ของหนิงปณิตาแน่นอนนะคะ
แล้วก็เสร็จแล้วน้องบอกว่าที่ผ่านมาพี่เขาเคยขอร่วมหลับนอนด้วยทำนองว่าวงการ นี้ไม่เสียเงินก็ต้องเสียตัว อุ้ย

หนิงปณิตารู้เรื่องนี้ก็เลยได้คุยกับน้องเสือแล้วก็โทรหาคู่กรณี
แต่คู่กรณีไม่รู้ว่าเป็นหนิงปณิตาอยู่กับน้องเสือผู้เสียหายก็โทรมาต่อว่าน้องว่าทำให้เสียเรื่อง

ซึ่งก่อนหน้านี้อีกฝ่ายได้แจ้งความกับได้แจ้งความกลับหนิงปณิตาเพราะว่า
หนิงเนี่ยไลฟ์สดแต่ทนายความฟัง
ที่หนิงพูดที่ไม่เป็นความจริง ส่วนจะ ฟ้องกลับหรือไม่ขอพิจารณาอีกที เพราะต้องรวบรวมข้อมูลก่อน ห นิงปณิตาบอกว่าสาเหตุที่ต้องออกมาเพราะเจอเหตุการณ์ซ้ำรอย กับการโดนแอบอ้างชื่ออืมอืม อืม
นิงเป็นดาราคนหนึ่งที่ต้องออกมาปกป้องสิทธิ และเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่จะเข้าวงการบันเทิง
และสิ่งที่หนิงพูดไปนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นประมาทใคร
เดี๋ยวพี่ชอตไล่ออกแล้วเหรอ ไม่ได้ออกสลับส

สงสารมดดำนะตกงาน ตกงานแล้ว

นี่ถามนิดนึงสิการที่เราจะเข้าวงการนี้จะต้องเสียตัวด้วยเหรอ?

มันคงมีบ้างแต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็น
มันก็แล้วแต่กรณีว่าจะไปผ่านใคร

ยังไงคะประสบการณ์ตรงจากคุณพศเป็นยังไงคะ

ยังอยู่ ยังอยู่ปกติ
บอกคนเรามันก็ต้องเปลี่ยนรสชาติบ้าง
นี่ตกลงแปลว่าใครจะเข้าวงการนี้เข้าฟรีๆไม่ได้เหรอ?

คนที่คิดจะเข้าวงการ
ถ้าเขาเก็บเงินหรืออะไรเสียเงิน

ทุกวันนี้ คนที่เข้าวงการมามีแต่ได้เงิน

ดอนอะไรดอนอะไรภาษาไทย

I don't want ผู้ชาย

พี่มดน่ารักมีเสน่ห์

เวลาเธอตอนตั้งแต่สมัยทำหนังสือ อะไรนะวัยน่ารัก

แล้วก็มีแบบว่าผู้ชายลงปกตลอดเวลา
แล้วก็ไปหามาจนกระทั่งแบบเอามาลงปกแล้ว

สาบานต่อเจ้าหน้าเจ้าแม่มูเตลูคนนี้
เธอไม่ต้องไปรายการหมู่ตอนแรกว่าจะเอาไปเจออาจารย์รักเธอไม่ต้องไปแล้วนะ

ก็เธอมาฉันไปศาลพระภูมิไม่ได้ฉันสาบานต่อหน้ามดดำเลย
ว่าฉันเด็กที่เข้ามาในวงการ นางไม่กินเด็กตัวเอง
ฉันไม่เคยยุ่งไม่เคยอะไรสักอย่างหนึ่งเออ
แต่นางไม่กินเด็กแต่นางไปกินเด็กคนอื่น

ไม่ค่อยกับไม่มีนี่ไม่เหมือนกันนะ ตกลงจะ ไม่ค่อยหรือจะไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เด็กเด็ก เด็กก็คือเด็ก พจน์ก็คือพจน์ เข้าใจไหมอาจารย์เอ้ย แฟนก็คือแฟนจะไม่ ยุ่งเด็ก ก็เอาฟังนะ อืม เออ อืม เออ เออ
ทำงานของมันไป อาจารย์พี่ม้าคิดดู ถ้าพจน์ยุ่งกับ

นะ ไอ้มอสไอ้เต๋ามันเตะพดตายไปแล้ว

นี่ มดดำชอบเช็คของเด็ก

เอาเบียร์รัดตัวผู้ชายและผู้ชายแบบ

อาร์ตด้วยนะอาร์ตพระสุทธิ์ก็รัก

ใครจะเหมือนพุทธอ่านตนผู้ไม่รักใครเลย

จุ๋ยกับ ดีเจพุทธเนี่ยเขาก็มีความรักกันมายาวนานถึงสามปีแล้ว
นะฮะแต่ความรักของนางเอกแล้วก็พระเอกเนี่ย
ต่อให้ยาวนานยังสวีทหวานแหววอยู่เลย

ใช่โดยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้สาวจุ๋ยก็เปิดใจว่า
พักหลังเนี่ยคุยกันถึงเรื่องของการแต่งงาน แสดง
สคริปต์ค่ะ คุณพจน์อานนท์ขานางโลกสวยลงสคริปต์ค่ะ ทำไมคะ อ๋อนางอกหัก ช่างเถอะช่างช่าง ไม่ให้เขาอก เขาอกหัก ไม่อกหัก

มโน เพราะว่า แหมมันก็มีความสุขบ้าง
จิตแล้ว นางไม่เอาเรื่องความรักมาเป็นที่ตั้งแล้วเนาะมโนเขาชัดเจน
บริสุทธิ์มากี่ปีแล้วคะ บริสุทธิ์มากี่ปีแล้วคะ รู้ได้ไง
เธอรู้ไหม พี่ม้าเดี๋ยวนี้กลับบ้านไม่นอนบนที่
นอนแล้วนะนอนอยู่บนคาน

แถมเพื่อนในกลุ่มนี้ก็เริ่มมีลูกมีเต้ากันไปหมดแล้ว
ดังนั้นก็เลยหวั่นใจว่าตายแล้วแต่งช้าเดี๋ยวจะมีลูกยาก
จริงนะมันควรจะแต่งเร็วกว่านี้หน่อยนะ
นั้นตนก็ไม่คิดที่อยากจะฝากไข่อะไรนะครับ
เพราะว่ามั่นใจว่าสุขภาพแข็งแรงดี

แล้วก็ส่วนเรื่องงานการแสดงเนี่ยนะนอกจากเรื่องเมียหลวง

มาให้แฟนได้ฟินกันอยู่ตลอดเวลา
เขาคิดว่าเขาจะมีการสร้างผลงานร่วมกัน

ว่าเราทำหนูทำสตูดิโอไว้เทสเด็กแล้ว

เธอเทสเด็กนะ ไม่เก็บเงินเด็กด้วยนะ

ทุเลศก็ดีกว่าเด็กคนนึง

เออเดี๋ยวพี่ส่งมาให้เด็กดีมากเลย

หากจุ๋ยพูดแบบนี้ทั้งเรื่องอายุและเรื่องรักกันมาหลายปี

ก็ในเมื่ออายุสามสี่แล้วก็บอกเพื่อนมีลูกแล้ว

พี่ม้ารับยาช่องสอง
พี่ม้าไม่เคยผ่านมือผู้ชายคนใดเลยล้วน

ล้วน หาว่าเธอเป็นพรหมจรรย์เหรอ?

เขาแต่งแน่เพราะว่าทางครอบครัวเขาก็พออกพอใจอยู่แล้ว

ไม่มีวันที่จะพลาดเรื่องนี้ยืนยัน

นั่นไงเคยทำงานอยู่กับจุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวเร็วนี้ก็ไปทำกัน
แล้วก็เวลาเขามารับนะแล้วเขาก็มีแบบจุ๊บ
จูบกอดกอดด้วยมาจ้าละ โอ้นางหือ
งานหึงก็มาเจ็บปวด
เขาก็น่าจะแต่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าพุทธเองก็อายุไม่ได้น้อยแล้วนะ
ไม่มีคน ถามว่า ไม่และ ที่สำคัญคือเขาหวานกันตลอดไง
พจน์หวงเคนภูมิจริงหรือเปล่า
โอ้ตีกันน่ะสิ บ้าจะไปห่วงมันเรื่องอะไรล่ะ

ไม่ได้เป็นอะไรกับฉัน ต้องถามมดดำมดดำรู้ดี
เอาตายแล้วทำไมเกี่ยวอะไรกับฉันมาโยนหอกใส่ฉันเฉยเลย
ทีนี้อาบน้ำดึกกันไปเลยหลังห้าทุ่มค่อยอาบ
ฟนจะดูโป๊แตกต้องเช็คแฟนว่าแมนหรือเปล่า
เพราะว่าแฟนจะดูโป๊ะแตก
แหมผู้ชายบางคนเขาชอบฟังเพลงกระเทยกระเทยคุยกัน
เดี๋ยวก่อนฉันใส่เสื้อมดดำคนทางบ้านบอกฉันใส่แต่งตัวไม่เป็น

ไม่เมื่อกี้ไปเผลอยืนเขาเห็นกางเกงยีนแล้วเขาเห็นเสื้อเขาบอก
แต่งตัวแบบสวยแยกชิ้นอะ นี่ไง
วยพรเลยขอให้ได้แต่งงานกันเร็วนี้

คุณม้าเป็นอะไรคะ รับยาช่องสอง

เขา เขามี การนินทา พระเอก จอใบใสพระเอก จอใบใสเหรอ

เป็นสคริปต์ของดิฉันไม่ใช่เป็นสคริปต์ของเธอเธอ
ฉันอยากจะอ่านฉันไม่ได้อ่านสักข่าวเลยนะตั้งแต่มาจัดเนี่ย สคริปต์ว้าย อย่า ว้าย ฉันไม่
ช่วยกันว้าวทำไมวะเนี่ย ยิ้มหน่อยมันไม่ใช่ ไม่ใช่มันเป็นสคริปต์หนู

ช่วงนี้ทำเอาฉันอยากรู้เลยว่าเป็นใคร
เมาส์กระช่อนพระเอกวัยรุ่น

ดูเป็นเด็กใสอ่อนต่อโลก

บ้า จอจาน ฟังต่อ แอบ ออกล่าสาวๆตามผับร จะเป็นแจ็คอะไรอย่าง นี้เนาะ

มีข่าวเมาส์แซ่บของคนดังในแวดวงบันเทิง

ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของพระเอกวัยรุ่น
ที่ดูเป็นเด็กใสอ่อนต่อโลก
แต่ใครจะรู้ว่าจริงแล้วเขาคนนี้ไม่ธรรมดา

ทำงานเลยเดี๋ยวเขาหักเงินฉัน
แต่เอ๊ะแววมาว่าพระเอกวัยรุ่นคนนี้อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี แต่ เออเธออยากอ่าน
เข้าผับผับผับได้อย่างไร ผับ ตัวเดียวก็ พอ ไม่ต้องต่อต่อหลาย อันผับ เดียว ผับเดียวผับเดียว ไม่ต้องผับผับผับ เป็นเสียง ที่เคยชิน เออผับผับผับคืออะไร ผับไม่ ต้องมีผับผับผับเวลาเต้น ไงพี่หมามันก็เต้นผับ ผับผับ ผับผับ ผับผับ หรือว่า
ว่าเส้นใหญ่ แต่มีคนเห็นว่าพระเอกจอจานมีการกอดจูบดูดปากกับสาว ด้วย ทำภาพให้ดูไหม ทำกับเธอนี่แหละ อ่าฮะ ยังไงเขาทำกันยังไงเขา ทำยังไงคะเขาทำค่ะ ทำกับพี่มาได้ไหมคะนี่นี่ เดี๋ยวเขาจะลุกไปอาบน้ำ ไม่เมื่อ กี้ นี่เขาบอกว่าแฟน ไม่ยอมกันนะ ถ้าสองคนนี้ทำกันเขาไปอาบน้ำได้เลย ทำกับ อาจารย์ลองทำกับอาจารย์ได้ไหมคะ
อาจารย์ไหนๆก็ไหนๆจูบให้มันดูก่อน
มีการกอดจูบดูดปากกับสาวๆ
ขาวอวบกลางผับ ไว้

โอ้โหอบอบมันมันช่างสังเกตในนี่วันวันหนึ่งอะ

เรียกได้ว่าเก็บกดจากภาพที่ต้องแอ๊บใส
พอได้ลันลาก็จัดหนักจัดเต็มไม่ธรรมดา
จริงๆ ส่วนข่าวเมาส์คราวนี้จะจริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่

คงต้องตามลุ้นตามไขปริศนากันต่อไป ใครล่ะ

เขาไม่ยอมบอกว่าชื่ออะไรแล้วให้กูปวดหัวทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอายุไม่เกินยี่สิบเหรอ?
อายุไม่เกินยี่สิบไม่ควรจะเข้าผับได้นอกจากไม่เอาบัตรประจำตัวประชาชนไป

ยี่สิบ นี่ พี่เคย เหรอ ผู้ชมผู้ชมว่าใคร

ใครคิดว่าเป็นใครส่งไลน์มาจอจานส่งมาส่งมา
ถ้าถูกต้องเราจะไม่อ่านถ้าผิดเราจะอ่าน

ไม่จ้ะ ใช่แล้วแหละ แจ็คแฟนฉัน แจ็ค เมื่อก่อนอีแจ๊ค

ฉันไม่อยู่กับเธอแล้วพาฉันเสียไปด้วย

ไม่รู้ถึงบอกว่าจะด่าคนเขียนสคริปต์อยู่เนี่ย

อายุ ยี่สิบ อายุยี่สิบเข้าผับได้แสดงว่าจอจานนี่จอ

แสบแก้วหูมากแล้วค่ะกรุณาลดเสียงด่วนค่ะ

เฮ้ยหลีกโทรทัศน์ และ
จริงถ้าเป็นคนของสังคมทำอะไรต้องระวังนะ
มีคนก็ถ่ายรูป ไม่ใช่จอจานเนี่ยที่
ที่ไม่ยี่สิบก็ลองนึกดูซิ
โหไม่ ดาราชื่อจอ จาน ไม่ค่อยมีนะ นึกไม่ ออก อะ

จอนนี่จอนนี่ไหนจอนนี่
ไอโฟน โอ๊ย

วัยใส อายุ ไม่ถึงนั่นวัยไม่ ใสแล้วค่ะ
เจ เออ เจเจ

เออก็มีเจเล่อะ เออ

เขาใช้ในไอจีเขาไงเจเล่อะไรอย่างเงี้ย

กำเนิดพลอยฉันว่ามีอยู่คนเดียวแล้ว
ใช้เครื่องรับส่งมาไม่ขึ้น
แค่ช่วงมีกัญชัยกำเนิดพลอยอยู่คนเดียว อ่าวุ้นไอ้รอบหน้าเป็นเรื่องวุ้นเส้น
เขาบอกว่าเจมส์ฮอร์โมนไหมครับ เนี่ยเขาเขียน คือใครเจเจมส์ฮอร์โมน
เอ้าอ๋อเอาใหม่
เสน่ห์วุ้นเส้นนะครับ ยิ่งโสดยิ่งแซ่บเพราะหลังจากเอ่อตีทะเบียนหย่ากับชา
คิดแล้วก็มีข่าวกับหนุ่มๆเพียบเลย ทั้งๆที่ คนที่หนึ่งนี่ดีเจเอดีเอไฮโซโพก ไฮโซโพกที่ เออเออ คนที่หนึ่ง ไฮโซโพก

น้ำชาวุ้นเส้นบอกไม่ต้องจับตาเพราะไม่มีอะไร
เป็นเพื่อนกันจริงๆสำหรับคนที่สองคือหลวงพระสุดแฟนเก่าของไอซ์อภิสดา คนที่สอง

นางก็บอกว่านางก็คุยกับหลายคนแต่นางก็ยังไม่คิดจะมีแฟน
อันนี้รู้จักกับนางเพิ่งไปบ้านนางมาก็

แต่นางก็ยังคิดว่าโสดนางก็แฮป
ตอนนี้มีทั้งเด็กมีทั้งดารามีทั้งพวกเพื่อนกันเนี่ย

ช่วงวันถึงขนาดไหนรู้ไหมอยากเป็นนางมากเลยอะ
ช่วงวันวาเลนไทยนางตัดสินใจไม่ยอมไปกินข้าวกับใครเลย เออ

อยู่กับเรื่องผู้หญิง ถูกต้อง เพราะถ้าไปกับใครก็จะโดนใช่ไหม
เพราะว่านางต้องการรักษาสถานภาพโสด

ถ้าเขาจะมีแฟนก็ไม่ได้แปลกอะไรเลย

ดูรายการสามแซ่บอะโอ้ยเป็น

คนก็บอกค่าตัวแพงพอกับอ้ำพัชราภาในการออกอีเวนต์

น้องเป่าเป่าไงลูกกุ๊บกิ๊บอะ
ก็ลงรูปไอจีทีตอนนี้แพงกว่าดาราทั่วไปแล้วอะ

รู้ไหมว่าเวลาเปาเปาไลฟ์สดที
คนดูแบบเยอะมาก

ทุกครั้งที่กุ๊บกิ๊บลงรูปลูกทีไรเนี่ย

กุ๊บกิ๊บก็เลี้ยงแบบเป่าแบบติดดินจริงอะ

ต่อชั่วโมงนะไม่ใช่ต่อครั้ง
นี่ไงดูยอดไลค์มาทีนี่

แสดงว่าเป็นเด็กตัวน้อยๆแต่ค่าตัว
เหมือนซุปตาที่ดังระเบิด

ใช่แล้ว เพราะน้องน่ารักไง ตกลงแซงยาย่าแล้วยังแซงณเดชน์แล้วยังแซงพระอ้ำพัชราภายัง เด็กน้อยก็เหมือนกับช่วงหนึ่งเด็กวันใหม่อะจำได้ไหม
จากบ้านบ้านของฉัดบริรักษ์เนี่ย

มาพร้อมแม่เขามาพร้อมแม่เขา

พ่อเป่าไปไหม พ่อเนี่ยเพิ่งกลับมาจากจีนไม่ใช่เหรอ?
พ่อนางจะต้องสแตนบายอยู่จีนอีกเป็นปีอะ ไปถ่ายหนังถ่าย เหรอ
ที่ประเทศจีนอีกเป็นปีอะพี่พศสายย่อเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะสายสายไม่สายย่อย่อไม่ขึ้นกับพี่ม้า โอ้พี่ม้าสวยจังค่ะ

ถอนสายบัว ก่อน ถอน สายบัวนี่ มดดำ แต่งงานได้ แล้วนะ ใคร
ผู้ชายบ้านเราผู้ชายผู้ชายเขาแต่งงานกันได้แล้วนะ
ตัวคุณพจน์อานนท์ออกงานทีละเท่าไหร่คะ

เดี๋ยวเสร็จนี้คุณก็ต้องไปงานเปิดผับนี่คะ สาม

ทำไม

ภาแล้วอยู่ที่อารมณ์นางจะรับด้วยหรือเปล่า
ตอนนี้อ้ำกำลังจะโดนเป่าเป่าแซง

คือบางคนเนี่ยเขาคิดเป็นครั้ง

ไม่มีคนจ้าง ไม่ใช่พี่ไม่ไป พี่ไป

มีพิธีกรโก่งคอตั้งแต่งานเปิด
ยันงานจบนะ แต่ก็ดีแต่ก็ดีอาจารย์

ไม่มีคนจ้างเลยนะอีเวนต์ ใช่ไม่มีเลยอีเวนต์ไม่เคย

นั่นแหละพี่ถึงจะได้ไป เดี๋ยวศุกร์หน้าเรามาคิดวิเคราะห์

แยะ แล้วก็โป๊ะ

วัสดีฮะ